ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชนะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเมาฮะเมาแล้วขับรถกระบะไปตกข้างทาง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยสภาพเป็นยังไงท่านผู้ชมไปดูนะฮะ เมาแล้วขับรถมาจากไหนเนี่ย
ขับรถมานี่ครับทุกผู้ชมครับ ให้ภาพเล่าเรื่องนี้รู้เรื่องเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เมาแล้วขับครับท่านผู้ชมครับ คือมีคนเห็นว่ารถกระบะที่เขาขับมาเนี่ยสายไปสายมา ค่ะ
นี่นี่ดูจะจะยืนจะยืนเห็นไหมคือยืนยังไม่ได้เลยนี่เนี่ย
แต่ขับรถมาฮะก็ตกลงข้างทางแบบนี้สิครับ
นี่ฮะถนนบ้านวังหินตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
นี่หลักฐานขวดเหล้าอยู่ในรถนะครับทุกผู้ชมครับคือเขาก็นอนกลิ้งพูดจ้าไม่รู้เรื่องนะครับ
สุดท้ายสอบถามแล้วเนี่ยชื่อว่านายบุญล้ำอายุห้าสิบปีนะฮะ
สุรานี่ถูกเปิดดื่มจนหมดไปแล้วขวดหนึ่งที่เจออยู่ในรถนะครับ
คือพอนายบุญล้ำพยายามประคองตัวลุกขึ้นยืนเนี่ยก็โซซัดโซเซนะ
พูดจาวกไปวนมาแบบงงเจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปนั่งพักที่ท้ายรถกระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ สภาพนี้เนาะ กินมาแต่เมื่อคืนไหมเนี่ย เช้ากินอีกบนรถก็กินอีก เออเต็มเลยขวดเหล้า กินเยอะครับครับครับครับ โอ้ยอย่าถามเลย เออ เหมือน
โอเคเดี๋ยวเราไม่ถามไม่ถามแล้วเดี๋ยวจะ โกรธเนาะ เออหน่อยนึงเป่าดู นิดเดียวครับ ครับไม่เป็นไรต้องเป่าดูเฉยเป่าดูเฉยครับลองเป่าเป่ายาวครับ อย่า ถามเลย เป่ามันเกินเนี่ย
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับครับเป่าแล้ว เป่าแรงๆครับ เท่าไหร่นะ สองสามหก สองร้อยสามสิบหก

ว่านี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้านะฮะ

เรียบร้อยถูกดำเนินคดีไปนะครับ
คือนี่โชคดีที่ตัวเองก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก นะนี่ถ้าไปชนคนอื่นเข้าเนี่ยโอ้โหหรือว่าตัวเองเป็นอะไรมากกว่านี้เนี่ย นะจริงค่ะ มันอันตรายนะ